ตำรวจยังไม่ ความวัวยังไม่ทันหาย เออ
พี่อัดเอาความควายเข้ามาแทรกอีกแล้ว
ดอมอ่านให้พี่หน่อยดอมอ่านเห็นไหม แฉตำรวจบังคับผู้ต้องหา
เปิดบัญชีม้ารอดนอนคุกเหรอ?

คือโรงพักที่ไหนพี่อัดสำลงเหนือ
เปิดบัญชีม้าเนี่ยแลกกับการไม่ถูกจับ
นี่ครับนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยกรรม
เอาหลักฐานไปยื่นให้ผู้ประคับการปราบปราม
เอาเรียกตำรวจมาสอบหน่อยสิตำรวจสพสำรงเหนือสมุทรปราการเนี่ย

เกี่ยวกับการเปิดบัญชีม้าของผู้ต้องหาตามหมายจับ
ซึ่งเชื่อมโยงคดีพนันออนไลน์ของมินนี่

เออพี่อาจอัจฉริยะเปิดเผยบอกว่า
นายพุทธิพงศ์เป็นหนึ่งในกลุ่มผู้ต้องหา
ให้ข้อมูลกับเขาบอกว่า
เคยถูกตำรวจสายตรวจโรงพักนี้ตั้งด่านจับในคดีขี่มอเตอร์ไซค์ อ่า

แล้วก็ถูกคุมตัวส่งชุดสืบสวนใช่ไหม

แล้วมีการยื่นข้อเสนอคุณ
คุณไปเปิดบัญชีธนาคารหน่อยไปแลกกับการไม่บันทึกจับกลุ่ม

แล้วเดี๋ยวผมปล่อยได้หรือเปล่าไม่รู้น้ำแข็ง
นะเจ้าตัวตอบโอเคตกลงทำตามนั้นดิว

บัญชีที่เปิดให้ตำรวจกลายเป็นบัญชีม้าไปรับเงินเว็บครับ

เช่นเดียวกับใครคันชิดจำคันชิดได้ไหม
คันชิตผู้ต้องหาบัญชีม้าที่เป็นเจ้าของบัญชี
โอนเงินจ่ายค่าไฟบ้านห้าหลังอะดอม

ถูกจับคดียาเสพติดท้องที่นี้แหละ

เมื่อเดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก

แล้วก็มีการเปิดบัญชีหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยก็เป็นแบบนี้
สำหรับขั้นตอนของขบวนการนี้นะครับพี่อัดบอกว่าจะมีสายตรวจตั้งด่าน
สายตรวจตั้งด่านนะครับผู้ต้องหาคดีมอเตอร์ไซค
คดียาเสพติดแล้วคุมตัวมาโรงพักส่งให้ชุดสืบ
ชุดสืบก็นะนะครับจะให้ตำรวจอาสา
ตำรวจอาสาคืออะไรคนที่อาสามาช่วยงานตำรวจแต่ไม่เป็นตำรวจ
ตำรวจอาสาจะรับหน้าที่เจรจาเฮ้ยเปิดบัญชีมาเองอะ
เปิดบัญชีไหมเดี๋ยวปล่อยนี่แบบนี้ผมทำตัวอย่างสมมุติให้ฟัง
บัญชีที่เปิดมาก็จะส่งให้ตำรวจที่เอี่ยว
เครือข่ายพนันเอาไปใช้ประโยชน์ทั้งหมดนี้ผมไม่ได้พูด
ทั้งหมดนี้คุณอัจฉริยะอ้างว่ามีหลักฐาน
แล้วที่บอกว่าครึ่งโรงพักนี่มีอะไรบ้างเนี่ย
รองสารวัตรสารวัตร รองผู้กำกับก็มีเหรอ?
พี่อัดเบิร์ตอย่าเพิ่งตกใจ ภูมิกับด้วย โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมอะ โอ้โห
เดี๋ยวมันจะเข้าตัวเบิร์ตพี่อัดพูดหน่อยดิ
วันนี้จึงเป็นการล้างบางนะครับสภ.สำรงเหนือ
ผมเชื่อว่าจากข้อมูลที่ผมมีเนี่ยน่าจะมีการจับตำรวจสภ.สำโรงเหนือเนี่ยไม่ต่ำกว่าครึ่งโรงพักนะครับ
เป็นมือขวาของภูมิกับเป็นตำรวจ
แล้วก็เอาอาสามาร่วม ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องกวาดล้างให้ได้
แล้วก็ต้องต้องทำลายวงจรอุบัตินี้ให้ได้
เพราะว่าไม่ใช่เฉพาะสำรงเหนือนะ
ในสมุทรประการมีหลายมีหลายหลายหลายหลายการกระทำแบบนี้
ได้มีการมากล่าวหาตรงนี้ข้อเท็จจริงมันเป็นยังไง
คือผมไม่ได้กล่าวหาโดยลอยนะ
เรามีหลักฐานแน่นอนนะครับถ้าปปสืบสวน
เห็นไหมเห็นไหมพี่อ่านเขาพูดนะ
น่าสังเกตสังเกตอะไรอีกอะ
นายพุทธิพงศ์และนายคันชิตเคยถูกตำรวจสำรงเหนือจับไง
โดยเฉพาะคันชิดเนี่ยจะพักอาศัยอยู่ในซอยด่านสำโรง
เป็นท้องที่รับผิดชอบของสำรงเหนือ
ตอนนี้ทั้งคู่หายตัวไปอย่างลึกลับ
ส่วนชุดสืบสวนสพสำรงเหนือมีหัวหน้างานคือ
คือผมไม่ได้กล่าวหา อ่านชื่อแล้วจะ
พันธบทโทคริส คริสปริยเกต อ้าวลองคริสเหรอ
ซึ่งข้อมูลนายอัจฉริยะระบุถึงอาสาตำรวจของชุดสืบสวน
เป็นฝ่ายเข้าไปเจรจากับผู้ต้องหาเมื่อกี้เมื่อเล่าไปแล้ว
อย่างไรก็ตามคุณผู้ชมวันนี้วันนี้นายอัจฉริยะ
จะเปิดตัวพยานบุคคลที่อ้างว่า
เบิกเงินจากบัญชีม้าของนายพุทธิพงศ์
หรือนายคันชิตรวมกว่าสิบล้านบาท
มาส่งให้ตำรวจปปสอบสวน
เพื่อดำเนินคดีมาตรา๑๕

โอ้โหถ้าข้อมูลของพี่อัดมีมูล
ข้อมูลของพี่อัดมีมูลนี่
ผมก็ไม่อยากให้ทนายอนัญชัยหยุดคดีนี้แล้วนะ

นี่ไงเพราะว่าถ้าสิ่งที่พี่อาจพูดถึงเนี่ย

ก็คือคนที่ทำหน้าที่เป็นพ่อบ้านใช่ไหม
ที่บอกว่ามีการบอกว่าเอาเงินไปหมุน